เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะคะรถเก๋งคันนึงค่ะ
พุ่งเสยท้ายรถบรรทุกบนสะพานต่างระดับ ครับ
ไฟลุกท่วมคันนะคะคนขับหนีไม่ทันค่ะ
นี่คือไฟลุกไหม้รถอย่างรุนแรงนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังปั้งออกมาด้วย
ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงปะทุจากไฟจากเครื่องยนต์หรือจากส่วนไหนหรือเปล่า
แต่ที่แน่นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลบางพลับอะค่ะ
เร่งระดมฉีดน้ำดับไฟรถคันนี้นะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสะพานต่างระดับถนนชัยพฤกษ์ฝั่งขาออกจากปากเกร็ดมุ่งหน้า
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเจ้าหน้าที่ใช้เวลายี่สิบนาที
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่สภาพรถ ไม่เหลือซากนะคะ
คนขับหนีออกมาจากรถไม่ทันค่ะ โดนไฟคลอกอยู่ในรถเสียชีวิต
เบื้องต้น รู้แค่ว่ารถเนี่ยเป็นรถ ทะเบียนพอพานสศาลา สามสี่หกแปด กรุงเทพ
ส่วนรถบรรทุกคันที่ถูกชนนะคะ
นายสายกวงนินเป็นคนขับเขาบอกเข้ามาจากสายไหม
กำลังเร่งเครื่องจะขึ้นสะพานเลยค่ะ
เขานึกว่าลูกพ่วงหลุดก็เลยจอดรถลงมาดู
อ้าวเห็นเป็นรถคันนี้ชนท้ายอยู่
แล้วก็เห็นแขนคนขับโผล่ออกมาข้างรถเก่งด้วย
ยังไม่ทันจะได้เดินเข้าไปดูเลยค่ะ

ผมก็เลยเข้าซ้ายจอด ครับรถวิ่งอยู่ครับ ครับกระแทกตุ๊บผมนึกว่าหางผมหลุด ผมก็เลยแอบซ้ายแล้วก็ลงมาดู อ๋อรถวิ่งปกติ แล้วถูกจะกระแทกข้างหลังเหรอ อ๋อแล้วก็ลงมาดู แล้วตอนนั้นเห็น
เห็นผมก็เห็นแขนคน อยู่ข้าง มามากี่คนเห็นไหม?
ผมก็มองไม่ชัดครับผมเห็นแขนคนหนึ่งอยู่

ก็ยังไม่เลือกผมก็ดูอยู่เฉยครับ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพชัยพฤกษ์เนี่ยก็สันนิษฐานว่า
รถเก๋งน่าจะหลับในนะคะก็เลยพุ่งชนอย่างแรง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสะพานอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สอบปากคำคนขับรถบรรทุกพ่วงเพิ่มเติมด้วย
ส่วนผู้ตายเบื้องต้นทราบชื่อแล้วก็คือ
ร้อยตำรวจตรีอภิษฎดวงใสนะคะ
ติดต่อญาติมารับศพแล้วแสดงความเสียใจด้วยค่ะ